เรื่องราวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้น
สาม ตอนนะครับตอนที่สี่เนี่ยยังเป็นตอนต่อเนื่องนะครับ

เป็นตอนจบนะครับกับประเด็นที่ว่าลดความขัดแย้ง
เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่สง่างามครับ
ต่อกันที่ปัญหาคาใจของผู้สมัครที่
เพื่อเปิดโอกาสให้คนที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนน
หนังสือรับรองให้คนอื่นมาเลือกตั้งแทนตัวเองได้
โดยเสโตพลเรือเอกสุรุตมหาโร
ประธานคณะกรรมการกลางก็ยืนยันว่า

ที่เคยมีปัญหาจากการเลือกตั้งครั้งก่อนโดยสิ้นเชิง

เพราะว่าสามผู้สมัครอย่างบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุล

รวมถึงรองแห้วพันธบรวจโทชัยทรัพย์ธรัฐฤทธิ์เต็ม

มันขัดกับข้อบังคับสมาคมฟุตบอลในปี
ซึ่งในทางนามธรรมอาจดูแตกต่าง
แต่ในทางรูปธรรมมันคือใบมอบอำนาจที่ถูกสอดแทรกเข้ามา
ทั้งที่รู้ว่ามันผิดระเบียบคิดและวิเคราะห์ไปพร้อมกัน
กับบทสรุปของการลดความขัดแย้ง

การเลือกตั้งแบบแบบทั้งแบบเดิมคือหนึ่งคือการยกมือกับสองคือการเลือกตั้งแบบที่เข้าไปกาคือโหวตลับ
อะก็เหมือนกับการเลือกตั้งใหญ่ที่เรา เลือก ตั้งนายก รัฐมนตรี อืม อืมอืมอืมอืมอื
ครั้งนี้มีจุดอะไรที่คุณวัชชัยสังเกตแล้วคิดว่ามันยังลบล้างภาพแบบนั้นไม่ได้
เกี่ยวกับเรื่องของการกันการล็อบบี้และการซื้อเสียง
กกต เขียนลงมาในระเบียบวิธีการเลือกตั้ง ให้มอบอำนาจได้

เขาระบุไว้ชัดเจนในข้อ ยี่สิบสอง วรรคสี่ วรรคสี่ว่า
ห้ามมิให้มีการมอบอำนาจใดๆทั้งสิ้น
งั้นถามตรงนี้ในฐานะคนที่อยู่ในในการร่างระเบียบการเลือกตั้ง
คือ วิธีการจัดการเลือกตั้งนะครับ คือไม่ได้ไปแตะข้อบังคับในปี ห้าแปด แน่นอนครับ ครับ
ยืนยันด้วยตัวเองตอนออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย

เสร็จแล้วครั้งสุดท้ายคือการประชุมครั้งที่ห้า
ในที่ประชุมบอกแล้วว่าไม่มีการมอบอำนาจ
ผมก็ถามเอ๊ะปีห้าหกมีนี่
ผมบอกว่าช่วยเช็คนิดนึงว่าใช่หรือไม่ใช่
ปี ห้าแปด ผมยังไม่ได้ดูตรงนี้นะ
ก็บอกว่าใช่ครับใช่เขาไม่มีการมอบอำนาจ

ซึ่งผมบอกว่างงมาก มาได้ยังไง
เฮ้ยงานนี้ผมขอให้นายนะ

งั้นคุณช่วยเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้ทีสิ

อาจจะมีมีรางวี่รางวัลติดมาอันนี้เราไม่พูดเพราะเราไม่เห็น

ของของคุณธวัชชัยว่า นี่แหละคือคือจุดสำคัญที่ไม่ใช่
มันทำให้เกิดความไม่แฟร์กับการมีใบมอบอำนาจ

ถ้าไม่มีใบมอบอำนาจปุ๊บ ไปเลย

รับ อืม อา ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยดูข้อบังคับ

แต่ถ้าคุณไปเปลี่ยนข้อบังคับเนี่ยทุกคนก็ต้องโวยวาย
ทำไมไอ้สี่คนเอาก็ขออนุญาตโทษที
ทำไมสี่คนถึงต้องพูดตรงนี้ว่าไม่ไม่ตรงกันเหรอ
มันตรงกันหมดเลยว่าข้อบังคับมันผิด
ใช่ไหมไม่ใช่มารวมหัวเล่นกับผู้สมัครคนนึงไม่ใช่
ถามผู้สมัครคนหนึ่งเนี่ยเขารู้เรื่องไหมอ่านไหม
นี่แสดงไม่ได้อ่านข้อบังคับมาสิลงสมัครอย่างเดียว
จะลงก็ลงการเลือกตั้งมันต้องดูข้อบังคับ

ขณะที่อีกสองท่านบิ๊กตันนัทพลทีพสุวรรณ
ก็อยากให้ใช้ข้อกฎหมายเข้าช่วยตัดสินเรื่องนี้
เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
สนเสียงวิจารณ์และพร้อมสู้ตามกติกา
เพราะถ้ากรกตทำผิดพวกเขานั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบ
ผมเข้าใจนะในที่ผ่านมาเรื่องของการมอบอำนาจเนี่ย
เป็นเป็นปัญหาที่หลายๆคน ติดใจหรือว่าตั้งข้อสงสัย
อันนี้ผมอยากให้ไปดูทางกฎหมายว่า
กฎหมายสามารถให้ทำได้ไหม
ถ้ากฎหมายบอกว่า บุคคลสามารถมอบอำนาจให้คนที่
เขาไว้วางใจทำหน้าที่โดยที่เขารับผิดชอบ

เราก็ต้องยอมครับตรงนั้นทำอะไรไม่ได้
ผมเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง
เหมือนเป็นนักมวยนะครับขึ้นชก
ไม่ว่ากติกาอย่างไรผมน้อมรับ
เพราะผมว่ามองว่ากติกาต่างๆเนี่ย
มันไม่ใช่แชปบังคับใช้กับผมคนเดียว
เขาเขียนขึ้นมาอย่างไรกำหนดขึ้นมาอย่างไร
เราก็สอบถาม ทำความเข้าใจให้กระจ่างชัด

ส่วน สิ่งที่กกต.ทำจะนำไปสู่การฟ้องร้อง

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกกตต้องรับผิดชอบ
ผมเป็นผู้รับสมัครผมก้าวล่วงไม่ได้จริง
ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นอยากเห็นฟุตบอลไทยพัฒนาแบบยั่งยืน
มากกว่าการแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์เหมือนครั้งที่ผ่านมา
ซึ่งแฟนบอลจะได้เห็นทุกมุมมองของทั้งหกผู้นำเป็นครั้งสุดท้าย

การเลือกตั้ง คุณคิดว่าใครคือคนที่ใช่ในวันที่ต้องเปลี่ยน
ร่วมปิดตำนานการควานหาผู้นำคนใหม่ในก้าวที่หนึ่งร้อยของวงการฟุตบอลไทยพรุ่งนี้